สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอดาวสุภัสรามหาคามินที่ไหน
สนุกสนานที่นั่นแน่นอน วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยกันที่ชุมชนบ้านไร่กลาง
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี เขาบอกที่นี่มีสิ่งที่เป็น number one.

แต่ถ้าจะออกไปหาแบบธรรมดาโลกมันไม่จำ
ต้องไปด้วยคันนี้
ไปกันเลยค่ะ

ไม่ต้องเข็นเหรอ

เราก็ไม่เคยเห็นนะว่ารถสตาร์ทรถอีแตนมันต้องสตาร์ทข้างหน้านะ

โอ้ เอาคุณลุงจอดก่อนแป๊บนึง

นี่ของที่อยู่สูงและเป็นของดีเมืองเพชร

สงสัยที่ฉันต้องนั่งไปแล้วก็ต้องแหงนหน้านี่แหละถึงจะรู้
ว้าว

ว่าของดีเมืองเพชรที่อยู่สูงเนี่ยมันคืออะไร
แต่เอ๊ะตอนนี้รู้สึกงานมันเดินช้าๆยังไงก็ไม่รู้
จริงๆก็มากับเพื่อนนะเพื่อนน่าจะชื่อพา

ไม่อะภาระภาระภาระนี่แหละนู่นภาระทั้งนั้น โอ้

มา มองซ้าย มองขวา มองซ้ายอีกที ขวาอีกที ทางนี้ทางนี้

สวีดา โอ้ ย อ๋อ สวัสดี เออ จากไหน เป็นใครมายังไง
หนูชื่อดาวค่ะ วันนี้มาเจอกับ

อีน่ากำนันแน่ๆกำนันแน่
พอดีเลยขาดคุณนายกำนันอยู่ด้วย
คือหนูมาวันนี้ที่ชุมชนบ้านไร่กลาง
อำเภอบ้านลาดเขาบอกว่ามีของดีที่ที่ไหนนะ

น มีแต่พระอาทิตย์กับเมฆผู้ใหญ่
นู้นมองต่ำมาอีกหน่อยต่ำมาอีกหน่อย

ปลูกบ้างขึ้นเองตามธรรมชาติบ้าง

ไปไปเรียนรู้กันนะคะ มาค่ะเรียนรู้กันแต่เราจะต้องรู้อะไรก่อนคะ

ถ้าเป็นเพศผู้เขาก็จะแทงปลีแทงงวงเรียกได้หลายอย่าง
ปลีงวงจันทร์แต่ถ้าเป็นเพศเมีย
ก็จะแทงทลายออกมาเลยเป็นก้านเลยก็เป็นปมเล็ก
เรารู้กันไปแล้วนะคะว่าแยกยังไงตัวผู้ตัวเมีย
เราต้องไปดูแล้วแหละว่าเขาทำยังไง
ถึงจะได้ผลผลิตมา
หลังจากที่เราแยกไปแล้วตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะในการหาน้ำตาล
อันดับแรกคือมีดปาตาน
แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปผ้าขาวม้าเนี่ยผ้าคาดเอว

ต้องมีเพราะว่าเราจะได้เก็บมีดได้

เอานิ้วก้อยด้านซ้าย
กระบอกไม้ไผ่ที่เราจะขึ้นไปเอาน้ำตาล
ไปหาน้ำตาลสดกัน
คุณผู้ชมถึงต้นตานแล้วค่ะ
แต่ผู้ใหญ่บอกว่าการจะขึ้นต้นตาล
ต้องมีลำดับขั้นตอนและมี วิธี ใช่

เราต้องยกมือไหว้ที่บางกรเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัย
การตีนเนี่ยเท้าเหยียบตาพระองค์
แต่มือสองข้างเนี่ยต้องจับที่ลำ

คุณผู้ชมได้มาแล้วน้ำตาลสดจากต้น

เป็นไง อืม

ได้น้ำตาลสดมาแล้วสองกระบอกค่ะ
ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรคะพ่อผู้ใหญ่

ได้มาสดๆแล้วก็เทลงไปในกระทะเลย

กี่นาทีคะต้องให้เดือดแบบนี้เนี่ยค่ะ

ตอนนี้คือโลดโลดแล้วเดี๋ยวมันจะปุบปับ
มันจะเป็นภาษาถิ่นที่เรียกคือปุบปับเรียกตามเสียง

โลดบ้าไฟ ปุบปับแล้วก็ปุด
ปุดคือสุกเสร็จยกออกมา ไปเคี่ยว อ่า
เอางั้นเรารอแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ

ไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็มากวน

แต่ก่อนที่มันจะแห้งเรามาชิมตังเมข้างกระทะก่อน

ขอให้เป่าก่อน เป่าแล้วจะอร่อย

คุณผู้ชมคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำตาลสดไปแล้วนะคะ
กับชุมชนบ้านไร่กลางอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
แน่วันนี้รู้แล้วว่าตานตัวผู้เอาไปทำอะไรได้บ้าง